มาตรวจสอบค่าฝุ่นละอองในพื้นที่ภาคเหนือกันหน่อยนะคะ
นอกจากเชียงใหม่แล้วจังหวัดที่อยู่ติดติดกัน
จังหวัดเชียงรายมีปัญหาเช่นเดียวกันนะคะ
ว่าหลายหน่วยงานในพื้นที่พยายามจะเร่งแก้ไขปัญหาตอนนี้
แต่ค่ายังวิกฤตอยู่เลยยังเกินมาตรฐานอยู่เลยนะคะ
และประชาชนในพื้นที่ต้องอาศัยอยู่กับสภาพ

ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่พยายามที่จะป้องกันตัวเอง
หาวิธีต่างแต่ระยะเวลาที่มันอยู่เนี่ยจะต้องอยู่แบบนั้นเนี่ยหนึ่งเดือน
เขาบอกมันนานเกินไปแล้วรีบเข้ามาช่วยหน่อยได้ไหม
วันเดียวก็ไม่ไหวแล้วค่ะ คือปล่อยมาได้ไงตั้งหนึ่งเดือนแล้ว ใช่ค่ะ
เพราะว่าแต่ละวันเราต้องสูดมลภาวะแบบนี้
สูดอากาศพิษแบบนี้ค่ะคือมันไปทำลายสุขภาพมากเลยนะ
ค่ะตรวจสอบสถานการณ์หมอกควันไฟป่ากันหน่อยนะคะ
ในพื้นที่เชียงรายหลายพื้นที่อยู่ในระดับวิกฤต
โดยเฉพาะที่สถานีวัดอากาศตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สาย
วัดได้สูงสุดนะคะวันนี้นะคะ สองร้อยหกสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ซึ่งคุณภาพอากาศเกินค่ามาตรฐานอยู่ในระดับที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ
วัดได้สูงสุด สองร้อยหกสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
คุณภาพอากาศตอนนี้มีผลในระดับที่กระทบต่อสุขภาพนะคะ
ขณะที่สถานีวัดอากาศในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย

แต่อย่างไรก็ตามระดับที่อ่านไปเนี่ยยังอยู่ในระดับที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพอยู่เลยค่ะ
จากการตรวจสอบพบว่าในอำเภอแม่สายนะคะ
มีหมอกควันไฟป่าจากจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศพม่า
เข้ามาปกคลุมไปทั่วทั้งเมืองเลยค่ะ
ส่งผลกระทบต่อการค้าชายแดนและนักท่องเที่ยวที่เขาเดินทางไปซื้อของ
เขาก็ไม่กล้าไปกลัวไปแล้วได้โรคกลับมา
ไม่ค่อยไปซื้อกันนะคะช่วงนี้นะคะบรรยากาศค่อนข้างซบเซาตลาดแม่สาย

ใช่ค่ะรวมถึงชาวบ้านในพื้นที่ต้องใช้หน้ากากอนามัยปิดจมูกอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็ต้องเตือนนะคะต้องบางคนอาจจะรู้สึกอึดอัด
คิดว่าเป็นปัญหาไม่มากหรือเปล่า
อย่าลืมนะคะต้องสวมตลอดนะคะ
เพราะบ้านเรือนชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่มีเครื่องปรับอากาศ
ไม่มีเครื่องกรองอากาศก็ต้องอยู่กันทั่วไปแบบนี้นะคะ
อย่าลืมนะคะสวมหน้ากากอนามัยตลอด
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของการเผาป่าในพื้นที่
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเร่งเข้าไปดับไฟป่า
เพื่อลดปัญหาฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นนะคะ

เพราะว่านายอาโลอาซังกู่อายุหกสิบสองปี
เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าอาคา
คือเสียชีวิตจากการที่ไปช่วยอาสาสมัครดับไฟป่าค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามสิบมีนาคมที่ผ่านมานะคะ
ตอนนี้ศพถูกตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้าน
จ่อป่าคาตำบลแม่สลองเหนืออำเภอแม่ฟ้าหลวงค่ะ
ญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านเดินทางมาร่วมงานนะคะ
แต่งกายด้วยชุดชาวเขาเผ่าอาขา
พร้อมกับมีการตั้งโรงครัวพระราชทานและจิตอาสาคนอื่น
ก็มาประกอบอาหารเลี้ยงผู้ที่เข้ามาแสดงความอาลัยนะคะ
นายอัครินอาสังกุอายุยี่สิบแปดปี
ลูกชายของนายอาโล่เปิดเผยว่าคืนวันเกิดเหตุ

บริเวณรอยต่ออำเภอแม่ฟ้าหลวงกับอำเภอแม่จันทร์
แต่ขณะขึ้นไปดับไฟบนยอดเขา
ไฟลุกลามมาจากด้านล่างอย่างรวดเร็วค่ะ
นายอาโละพยายามวิ่งหนีเปลวไฟเพราะมันมาเร็วมากจริงนะคะ

ลงไปถึงด้านล่างศีรษะกระแทกก้อนหินเสียชีวิต
แม้ว่าจะสูญเสียผู้เป็นพ่อไปนะคะนายอัคริน

ดีใจที่มีคนมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายจำนวนมาก
หลังจากนี้จะนำความดีของพ่อมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตค่ะ
ที่สามสิบครับสามสิบ
พ่อก็ได้ทำเต็มที่แล้วครับเต็มที่

ผมภูมิใจพ่อมากครับ พ่อเป็นคนดีครับเป็นคนดี
เป็นจิตอาสาตั้งแต่เป็นที่รักของผมด้วยแล้ว
เป็นจิตอาสาตั้งแต่ผมจำความได้ครับ แกเป็นคนที่ดี
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นมีความรู้สึกยังไง
ก็ทั้งดีใจแล้วก็เสียใจครับ
ดีครับดีเป็นตัวอย่างที่ดีครับ
ดีใจอะไรบ้างเสียใจไหม ก็ เสียใจที่พ่อจากไปครับ
ยังไงก็ผมก็รักพ่อครับ แต่ว่าดีใจที่มีคนเห็นความดีที่พ่อทำครับ
ผมก็ภูมิใจครับ เพราะว่า โรงครัวพระราชทานก็มาช่วยด้วยครับ
ครอบครัวจะตั้งศพของนายอาโละบำเพ็ญกุศลที่บ้านตามความเชื่อของชนเผ่าอาขานะคะ
เป็นเวลาห้าวันก่อนที่จะนำศพไปฝังที่สู่สารประจำหมู่บ้านในวันเสาร์ที่ห้าเมษายนนี้ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งนะคะ